จอมปลวกที่อื่นให้โชคเหมือนกันแต่มีที่ไหนบ้าง
วันนี้ดาวรวบรวมมาให้ดูค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเหล่าจอมปลวกกันหน่อย
ไม่ว่าจะขึ้นที่ไหนผู้พบเห็นก็เชื่อว่ามากับโชคลาภแน่นอน
เริ่มกันที่จอมปลวกหมูสีสามพี่น้องจังหวัดกระบี่
เหล่าชาวบ้านได้ชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภจากจอมปลวก
ริมถนนสายเขาพนมทุ่งใหญ่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
หลังรู้ข่าวว่าจอมปลวกนี้
ให้โชคกับชาวบ้านหลายงวดแล้ว
คุณทักษินาศรีปัญญาร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายเล่าว่า
จอมปลวกนี้ชาวบ้านเรียกกันว่าปลวกหมูสีสามพี่น้อง
เพราะลักษณะของจอมปลวกอยู่ใต้ฐานปูนของลานเทปาล์ม
และผุดขึ้นมาเรียงกันสามยอด
ซึ่งที่ยอดของจอมปลวกยังมีรูปร่างคล้ายเสียญพญานาค
คุณทักษินายังบอกอีกว่าพื้นที่นี้เป็นของพ่อมานานหลายสิบปี
และเคยมีนักธุรกิจมาขอเช่าที่เปิดเป็นลานเทรับซื้อปาล์มน้ำมัน
แต่เปิดได้ไม่นานก็ต้องปิดกิจการลง
จากนั้นก็มีคนมาเช่าต่อ
แต่เปิดได้ไม่นานก็ต้องเลิกกิจการอีก
กระทั่งมาพบว่าพื้นที่แห่งนี้มีอาถรรพ์
มีพ่อปู่เสือเจ้าสมิงพรายสถิตอยู่

จนเธอต้องเปิดเป็นสำนักฤษีขึ้นมานั่นเองล่ะครับ

ชาวบ้านพบจอมปลวกขายพระพิคเนธ
ชาวบ้านเมืองเก่าในตะบนย่านรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
พบจอมปลวกที่มีลักษณะแปลกคล้ายพระพิคเนธ
อยู่ในบริเวณสวนท้ายหมู่บ้าน

คุณยายกิมหลีเจ้าของสวนมะนาว
ที่มีจอมปลวกลักษณะคล้ายพระพิคเนตโผล่ขึ้นมา
เล่าว่าขณะกำลังตัดไม้ไผ่ไปทำข้อควาย
ได้เห็นจอมปลวกรูปแปลกคล้ายกับพระพิคเนธ

จึงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะมาให้โชค
จึงจัดขันห้าดอกไม้ทูบเทียน
มากราบไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดหูเปิดตา
พร้อมจุดทูปเสี่ยงทายขอโชคลาภจากพญาปลวก
สำหรับจอมปลวกนั้นวัดรอบจอมปลวกได้ความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร

งานนี้คุณยายจะนำตัวเลขที่ได้ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
เสี่ยงโชคตามความเชื่อต่อไป